การท่าเรือนะครับยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมเฉือนเอาชนะราชนาวี
และเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่สามนัดเท่านั้นครับ
แย่งจากฝูงไปเมื่อวานนี้ต้องการใช้ชนะเมื่อกลับมาเป็นจ่าฝูงตามเดิมเปิดบ้าน
เจอกับราชนาวีอันดับที่เก้าเริ่มเกมมาเพียงแค่สามสิบเก้าวินาทีครับ
วรินรมณียิงให้ท่าเรือนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็วนะครับ
จากนั้นครับ ราชนาวีตีเสมอได้นาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ
อีกสี่นาทีต่อมาครับเจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะเข้าฮอสของเลิศชายอิสราสุวิภากร
พลิกกลับมาลูกนี้แล้วก็ยิงแบบฉีดยาแบบจิ้มเข้าไปเลยนะครับ
ก็ทำให้ราชนาวีนะครับตีเสมอเป็นสองต่อ
แต่ว่านาทีที่ สามสิบเอ็ด การท่าเรือขึ้นนำอีกครั้ง สามต่อ สอง ครับ
ลูกนี้เลิศชายฮาฟวอเล่อย่างสวยเลยนะครับ
ช่วยให้ท่าเรือนำสามต่อสองถือว่าเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับ
ยิงลูกนี้เข้าไปเสมอเป็นสามต่อสามในนาทีที่สาม
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเกมนี้น่าจะจบลงที่การเสมอกัน
เรียกได้ว่าเป็นวินาทีสุดท้ายจริงนะครับ
ทำให้ท่าเรือชนะไปแบบสนุกสี่ต่อสามครับ
แต่ยังทวงจ่าฝูงคืนไม่ได้เนื่องจากประตูได้เสียนั้นเป็นรองเพียงแค่ประตูเดียว
แล้วเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่สามเกมเท่านั้นในฤดูการนี้
ส่วนผลอีก สอง คู่นะครับมเกษมบัณฑิตชนะศรีสะเกษไป สาม ต่อ หนึ่ง